ดูตรงนี้หน่อยนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดตากนะครับ
เดี๋ยวดูชายหนุ่มคนนึงนะคือถ้าน้องไม่ได้ไปก่อเหตุอะไรไว้เนี่ย
ก็รีบมาแสดงตัวกับสพวังเจ้าที่จังหวัดตากนะครับ
นี่ชายหนุ่มคนนี้ดูแต่งตัวดีใช่ล่ะนะฮะเดินเข้ามาหยิบตระก้านะครับ
เข้ามาเลือกซื้อสินค้าในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก
นะครับ อายุก็น่าจะสักเนี่ยยี่สิบกว่าไม่น่าเกินสามสิบนี่นะฮะ
เสร็จแล้วเนี่ยเขาหยิบของหลายอย่างครับมีโทรศัพท์มือถือด้วยนะ
ในร้านสะดวกซื้อเขาจะมีมือถือขาย หยิบด้วย เสร็จแล้วก็มาหลบตรงมุมเสาตรงนี้
ค่ะ เหมือนกับโกยของใส่กระเป๋าของตัวเอง
กระเป๋าสะพายของตัวเองที่ติดตัวมาด้วยอะ นี่ฮะยัดอยู่สักพักหนึ่งนะครับ
บมุมสายตาของพนักงานมากกว่า อ่าคงไม่รู้ว่ากล้องวงจรปิด
ยังไงมันก็ถึง นะฮะเสร็จเรียบร้อย ค่ะ
กระเป๋าสะพายของตัวเองที่เตรียมมาด้วยติดตัวมาด้วยเนี่ย
ตรงมาเลยนะฮะเขาก็เดินออกมานะครับเดินออกมา
แล้วก็ ไปหยิบลำไยพวงหนึ่งตะกร้านี่ไม่มีของแล้วนะที แรกของเต็มเลย ค่ะ
นี่ให้พนักงานเอาลำไยไปชั่งกิโลแล้วก็คิดเงิน
จ่ายเงินค่าลำไยพวงหนึ่งเรียบร้อย
ปรากฏว่าสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ยเป็นสินค้าหลายอย่างนะฮะ
รวมทั้งโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งด้วย ราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
มีจังหวะตกด้วยเห็นไหม นี่ฮะแต่ได้ไปหนึ่งเครื่อง ค่ะ
แล้วเข้ามุม คาดว่าน่าจะหลบสายตาของพนักงาน
ค่ะแต่เข้ามุมเพื่อหลบสายตาพนักงานแต่ตรงกับกล้องวงจร
ปิดพอดีเลยค่ะ มุมนี้เห็นเต็มเต็มเลย มุมนี้เลย
ยัดใส่กระเป๋า นี่ฮะแล้วก็ไปหยิบลำไยพวงหนึ่งคิดสตางค์นะครับ
ตอนนี้กำลังตามตัวกันอยู่ นะถ้าพ่อหนุ่มคนนี้ ค่ะ
ซึ่งแหมก็แต่งตัวดี

ไม่มีใครคิดว่าแหมจะเป็นคนร้ายมาขมงขโมยของอะไรเขานะครับ
ถ้าไม่ได้เป็นอย่างนั้นยังไงก็มาหาร้านเขา
มาที่วังเจ้าที่จังหวัดตากมาหาตำรวจที่นี่นะครับ
เพื่อจะชี้แจงว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
แต่ทีมข่าวของเราลงไปที่ร้านสะดวกซื้อตรงนี้นะครับ
พนักงานที่ร้านบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเย็นสิบสี่พฤศจิกายน
ตอนนั้นที่อยู่ที่ร้านเนี่ยพนักงานเขาก็แยกย้ายกันทำงาน
เหลือประจำจุดชำระเงินอยู่คนเดียวก็ไม่ทันมองเห็นกันหรอก
คนร้ายเข้ามาเดินอยู่รอบร้านหยิบจับจับนู่นนี่นั่นอยู่นานเลยล่ะ
คืออยู่จนลูกค้าคนอื่นที่มาพร้อมกันเนี่ยออกจนหมดแล้ว
เสร็จแล้วพอเห็นปลอดคนพนักงานก็แบบต่างคนก็ต่างทำหน้าที่
ก็เป็นไปตามภาพเข้าไปมุมเสาแล้วก็เอาข้าวของใส่กระเป๋าของตัวเองไป
ซึ่งหนึ่งในนั้นคือโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เดี๋ยวฟังเสียงพนักงานหน่อยนะฮะ
ตอนนี้กำลังตามตัวอยู่นะฮะ กำลังตามตัวอยู่แม่วงจรปิดมันเยอะเดี๋ยวนี้ ใช่ค่ะ ใช่